ครับดูมุมนี้หน่อยเมื่อวานนี้ในการแถลงข่าวของผบตรที่กองปราบรามเนี่ย

คือเสียงของผู้ต้องหาใช่ไหมที่ท่านจะต่อโทรศัพท์

ก็เลยต้องมีนี่ฮะตำรวจหญิงนายหนึ่งมาช่วยจับโทรศัพท์
จ่อไว้กับไมค์ตรงโต๊ะแถลงข่าวให้
ในมุมของการแถลงข่าวของผู้ต้องหาของอดีตภูมิกับโจ้ก็ว่าไปนะ
ยังต้องใช้มือถือเจาะไมค์อยู่แบบนี้
แต่นี่สวยทะลุแมสออกมาเลย

คนวันนี้โอ้โหไปดูกันไปส่องไอจงไอจีติ๊กต๊อกอะไรของผู้หมวดท่านนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ชื่อไวกิ้ง ค่ะ

กิ้งค่ะนี่ฮะรู้จักส่วนตัวเหรอคะเรียกน้อง

ว่าทำไมผู้หมวดไวกิ้งเนี่ยถึงต้องมาถือโทร
ศัพท์แบบนี้ตอนที่มีการแถลงข่าวนะฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนนั้นก่อนนะครับ
ที่ตั้งครับผมไม่ขอขออนุญาตให้การในชั้นศาลแต่ว่าผมจะเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังที่เป็นจริงคือ ลูกน้องมาแจ้งผมว่าจับยาจับจับผู้ต้องหายาเสพติดมาได้แล้วเจอโทรศัพท์เพิ่งถ่ายรูปก่อนหน้านี้สองชั่วโมงมียาไอซ์หนึ่งกิโลแล้วก็ยาบ้าประมาณ
คือตอนแรกเนี่ยเหมือนกับเขาจะใช้ไมโครโฟนก่อน
แล้วเสียงมันเหมือนกับมันหอนมันตีอะ คือเข้าใจว่าทางห้องที่ให้ให้ตัวผู้ต้องหาเนี่ย มันแตก
ภูมิกับโจ้นั่งอยู่เนี่ยเขาน่าจะเปิดทีวีแล้วก็ฟังเสียง

แล้วพอโทรศัพท์เข้าไปเพื่อจะให้คุยแล้วมันเนี่ยเสียงโทรศัพท์กับเสียงทีวีมันตีกันไปหมด
จริงคราวหน้าดิฉันแนะนำแบบพวกวีดีโอคอลอะไรแบบนี้นะคะ
พวก video conference อะไรอย่างนี้แล้วก็ปิดกล้องเอาก็ได้อะ
หรือไม่ก็บอกทางนู้นบอกโจ้โจ้ปิดทีวีก่อน
ฟังเสียงจากโทรศัพท์อะไรประมาณอย่างเนี้ยแต่ไม่เป็นไร
ตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดมุมบรรยากาศตรงนี้ขึ้นมา อ่า
นะฮะผู้หมวดหญิงนายนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่มาช่วยถือโทรศัพท์มือถือในห้องแถลงข่าวเนี่ยนะฮะ
นี่คือร้อยตำรวจโทยิง พัศยาเริกรัฐหรือว่าหมวดไวกิ้ง
ชื่อเล่นชื่อไวกิ้งนะครับ ปัจจุบันเป็นนายตำรวจติดตามพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนง
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อวานนี้ก็เลยเดินทางไปในที่แถลงข่าวด้วย
หมวดไวกิ้งเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจนะฮะ รุ่น เจ็ดสิบสอง นะครับ ความสามารถหลากหลายมาก ค่ะ
พูดได้สามภาษา ไทยอังกฤษจีนนะร้องเพลงเก่งด้วย ได้ทุนไปเรียนที่ไต้หวันด้วยนะครับ อืม ค่ะ
เล่นกีต้าด้วย ส่วนมากจะร้องเพลงสากล ลองฟังหน่อยไหม โอ้โห ค่ะ
ร้อยตำรวจโทยิงพัทรัสยาเริกรัฐนะฮะชื่อเล่นชื่อไวกิ้งหมวดไวกิ้งนะครับ
ปัจจุบันอายุยี่สิบสามปี นี่วันนี้ผมก็วีดีโอคอลไปขอสัมภาษณ์หน่อย นะฮะ ค่ะ
ว่าเออโอ้โหเป็นยังไงบ้างฮะเนี่ยตอนนี้คนเข้าไปส่องเต็ม

ท่านผู้ชมครับคือ หมวดไวกิ้งหมวดไวกิ้งเนี่ยบอกว่า
ผมถามว่าเหตุการณ์ตอนที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
ผู้หมวดอายุเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบสามปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม
ยังไงนะคะตกลงเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นมันเลยเกิดเป็นประเด็นผู้หมวดไวกิ้งขึ้นมา
คือช่วงแถลงข่าวเนี่ยหมวดไวกิ้งบอกว่ามันค่อนข้างกระชั้นชิด
มันมีปัญหาติดขัดด้านเทคโนโลยีก็เลยตัดสินใจใช้วิธีนั้นนั่นแหละ
เอามือถือเนี่ยเปิดลำโพงแล้วก็จ่อกับไมค์ตรงจุดแถลงข่าว
ถามว่าเมื่อยไหมก็ไม่รู้สึกเมื่อยอะ
เพราะมันก็ไม่ได้ถือว่านานมากอะประมาณสักยี่สิบนาทีได้ก็พอทนไหว
ส่วนที่สังคมออนไลน์เนี่ยโอ้โหไปแชร์รูปนะไปตามดูตามโซเชียลต่างเนี่ย
หมวดไวกิ้งบอกว่ายอมรับว่าเมื่อคืนเนี่ยไม่รู้ข่าวเลย
เพราะพอกลับถึงบ้านแถลงข่าวเสร็จเสร็จงานกลับถึงบ้านมันก็ดึกแล้ว
รีบเข้านอนเช้าก็มาทำงานตามปกติ
พอมารู้ข่าวนี้ตกใจมากว่าโอ้โหทำไมคนสนใจมากขนาดนี้
แต่ก็ถือว่าเป็นงานที่ปฏิบัติตามหน้าที่ตามปกตินั่นแหละ
หมวดไวกิ้งบอกว่างานอดิเรกที่ชอบนะครับก็คือชอบร้องเพลงนะ
เล่นดนตรีด้วยอ่านหนังสือด้วยเลือกเรียนโรงเรียนในร้อยตำรวจ
เพราะว่ารู้สึกชื่นชอบอยากเป็นตำรวจหญิงรู้สึกว่าเท่ดี
ไม่ไม่เมื่อยค่ะแป๊บเดียวค่ะ จริงๆยอมรับไม่ค่อยติดตามเลยค่ะ เพราะว่าพอเมื่อวานนี้แถลงข่าวเสร็จก็ค่อนข้างดึกแล้วค่ะ แล้วก็ถึงบ้านดึกแล้วก็พักผ่อนเลยค่ะ ตื่นเช้ามาก็มาทำงาน ไม่ค่อยได้เปิดโซเชียลมีเดียค่ะ ก็ตกใจตกใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะอะไรขนาดนั้น
เราก็อยากจะให้มันราบรื่นไปค่ะก็เลยแก้ไขปัญหาไปก่อนค่ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ทำงานก็ปกติเหมือนคนทั่วไป
ถ้าไม่มีโควิดก็เดินเล่นเที่ยวห้างอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เล่นดนตรีเต้น TikTok บ้างแล้วแต่อารมณ์
ตอนเด็กก็ มีความชอบอะไรที่มันท้าทายบูบูอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นแบบผู้หญิงแบบ girly เท่าไหร่
ก็จะชอบ กรรมแล้วก็มองว่าเท่จังอาชีพนี้
ถึงแม้ว่าคนอาจจะไม่พอใจบ้างแต่เราก็เข้าใจได้ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่กระทบกับสิทธิของประชาชน
นี่เห็นมุมจอเล็กไหม

ตรงตรงภาพของหมวดไวกิ้ง โอ้ย

เล็กขนาดนี้ตัดออกเลยดีกว่าค่ะไม่ต้องมีนะ

ผมก็เลยถามคำถามแทนหนุ่มหลายคน

ว่าผู้หมวดผู้หมวดเป็นยังไงบ้างตอนนี้
สถานะผู้หมวดบอกดูในเฟซบุ๊กเลยค่ะ

นี่มีแฟนแล้วผู้หมวดมีแฟนแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ก็เป็นสีสันบรรยากาศอย่างหนึ่งนะจากการแถลงข่าวเมื่อวานนี้
เมื่อวานคนถามเยอะไงหมวดผู้หญิงคนนี้เป็นใคร

แต่ว่าแน่นอนว่าคดีหลักประเด็นหลักเรื่องของอดีตผู้อำกับโจ้เนี่ย
เราตามต่อแน่นอนไม่ทิ้งแน่นอนว่าสรุปแล้วผลสรุปมันจะออกมาเป็นยังไง